มาอีกหนึ่งดราม่าตอนแรกนะครับ

เปิดดูตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
คือหลายคนคิดว่ามันเป็นคลิปขำขัน
นี่ไงการศึกษาภาคบังคับ

สังคมโลกออนไลน์บางส่วนเขาไม่ตลกด้วย

คุณมาถ่ายแล้วหัวเราะกันคิกคักคิกคักคิกคักเนี่ยแบบนี้

คือความคิดเห็นก็แยกออกเป็นสองฝ่าย
คือที่ต่างประเทศเขาจะมองเรื่องนี้ว่ายังไงรู้ไหม

แล้วคุณลงโซเชียลแบบนี้มันจะติดตัวเด็กไปอีกตั้งเท่าไหร่
นี่ค่ะครูพยายามจะเอาตัวไป

หลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีเสียงแตกเป็นสองฝั่ง
มุมหนึ่งอย่างที่ผมบอกดูตอนแรกก็ขำดี
แต่อีกมุมมองว่าเป็นความรุนแรง
ล่าสุดครับท่านภูมิในการโรงเรียนดังกล่าวนะครับ
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตะบนหนองชาก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
แม่ของนักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งที่หน้าโรงเรียน

ครูเวรนะครูที่ทำหน้าที่เวรนะ
ครูครูที่ทำหน้าที่เวรเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ปากทางเข้าโรงเรียนเนี่ย

หลังจากนั้นนะครับผู้ปกครองก็ขี่รถออกไปเลย
แต่เด็กงอแงงอแงไม่อยากเข้าโรงเรียน
ครูก็เลยต้องทำแบบนั้นแหละฮะ
นะครับที่ดูภาพแล้วอาจจะเป็นมุมมองที่
รุนแรงหรือว่าไม่เหมาะสมนะครับ
แต่จริงๆแล้วด้วยความรัก

เกรงว่านักเรียนจะวิ่งตามผู้ปกครอง
ไปที่สระน้ำนะครับ
ซึ่งมีความลึกมากกว้างนะครับ

เพิ่งพ้นจากปฐมวัยมาเข้าปหนึ่งนะครับ
เชิญคุณครูมาว่ากล่าวตักเตือนว่า
เป็นการไม่เหมาะสมนะครับ
คุณครูก็น้อมรับแล้วก็ยินดีที่จะปฏิบัติ

ครูว่าแบบนี้ผอว่าแบบนี้

ผู้ปกครองเขาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ก็ไม่คิดนะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมา
เอาใจใส่ดูแลเด็กให้เพราะเธอรีบไปทำงานใช่ไหม
แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยหลังเกิดเรื่องครูก็เครียด
นะครับครอบครัวของเธอกับทางโรงเรียนเนี่ย
ได้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ส่วนลูกชายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เธอบอกนะเธอบอกก็ยังอยากไปเรียนตามปกตินะ
นี่นะฮะคือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับกรณีนี้ครับ
ค่ะ